ดูนะคะ หนุ่มขับรถส่งอาหารคนนี้เนี่ยเขาขี่รถตามมาข้างกับรถเข็นขายของแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่งนะคะอยู่ในตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
พนักงานหนุ่มส่งอาหารคนนี้เขาขี่รถของตัวเองไปเรื่อยตามทาง
แล้วก็ใช้มืออีกข้างช่วยคุณยายเข็นรถ
เขาต้องหยิบโทรศัพท์มือถือเอามาถ่ายเป็นคลิปแล้วก็เผยแพร่ลงไปในโลกโซเชียลแบบนี้
คือบางคนเนี่ยเจอแบบนี้อาจจะไม่ได้คิดอะไร
แต่หนุ่มคนนี้ค่ะคุณเห็นไหมคะ
อาหารก็ต้องส่งงานก็ต้องทำ
แต่เห็นคุณยายเข็นอยู่คนเดียวก็สงสาร
ก็เลยอะจอดรถลงมาช่วยคุณยายซะ
ก็กลัวคุณยายจะข้ามถนนคนเดียวไม่ไหว

อย่างคุณชนะคุณมีประสบการณ์อะไรดีแบบนี้กับเขาบ้างไหมคะ
คุณเห็นผมเป็นแบบนี้เนี่ยนะ ทำเป็นเล่นแบบ ค่ะ ยังไง
เคยเจอคุณยายนั่งอยู่ริมทางโอ้โหเราก็อดทนนไม่ไหวนะ
คงจะอยากข้ามถนนอุ้มข้ามไปเลย
โอ้คุณ ยาย คุณยายปลื้มใจ ขอบอุ้ม ไปไว้อีกฝั่งหนึ่ง คุณยายน้ำตาท่วมเลยครับ

รอหลานอยู่เฉยไม่ได้อยากจะข้าม
มาอุ้มกลับไปที่เดิมเลยนะไอ้หนู
คราวหลังก็เป็นบทเรียนว่าจะทำอะไรก็ต้องถามหน่อย
เราก็เห็นเขานั่งนิ่งไงเราก็อุ้มเข้าไปเลย
โอ้ตายแล้วยายไม่บอก